นี่เมื่อกี้ผมบอกว่าขายมะขามหวาน

ม่วงเปรี้ยวแต่เสียงเขาหวานเหลือเกินนะฮะไปดูว่าเขาสวมสูตรเดิน

เปรี้ยวมะม่วงน้ำปลาหวานแล้วก็เสียงหวานหวานแบบนี้
คือต้องกดปุ่มแล้วก็เก้าอี้ก็หันมาเลย เออกดปุ่มเหมือนกดไลค์
เป็นเสียงร้องใสของพ่อค้ายำมะม่วงนะครับ
ร้องเพลงเรียก ลูกค้า ที่มา จั บจ่ายซื้อของ Bantuan gizi kami
อยู่ที่ตลาดสดอาเขตตำบลเวียงอำเภอเมืองพยาว
บอกให้หันมาสนใจกันหน่อยพ่อค้าเสียงหวานคนนี้นะครับ
และลูกค้าก็ต่างนี่ทั้งหยุดมองหยุดฟังปรบมือกันใหญ่เลย
ทำให้ตลาดแห่งนี้คึกคักตามไปด้วยคุณ
เพราะว่าเดี๋ยวร้องไม่ทันจ้า นี่

มีไมค์ด้วยแล้วคงมีลูกค้าขอเพลงไง

คอนเสิร์ตเลยดีไหมครับที่ตลาดแห่งนี้นะครับ

นายสมัยทองศรีศุกร์อายุ สี่สิบสาม ปี
เป็นชาวกำแพงเพชรที่ใส่สูตรมาร้องเพลง
มีไมค์ติดตัวเดินร้องเพลงที่ตลาดแห่งนี้
จนเป็นขวัญใจของพ่อค้าแม่ค้าแล้วนะครับ
แล้วก็เป็นขวัญใจของผู้ที่มาจับจ่ายซื้อของ
เพราะว่านอกจากยำมะม่วงราคาถุงละ สามสิบ บาทจะอร้อยแล้ว
เสียงร้องยังไพร้อจับใจอีกด้วยนะครับ

ก่อนหน้านี้ป่วยเป็นโรคกระดูกทับเส้นเดินไม่ได้

เขาก็นำยำผลไม้ที่เป็นสูตรของคุณแม่ไปขาย

ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีที่สำคัญ
ไปมาแล้วเดินเขาเรียกเดินสายดีกว่า

นักร้องคนนี้เดินสายไปแล้วหลายตลาดหลายจังหวัดครับ

คิดที่ร้องเพลงนี้ก็คือตอนแรกนะผม ร้องเพลงเพื่อว่า
คือผมหมอนรองกระดูกทับเส้นแล้วนอนกินข้าวเนี่ยเป็นคนพิการไปแล้ว
ผมก็เลยว่าฐานว่าจะมาขอทานอะไรอย่างนี้ครับผม
แต่ทีนี้ว่าผมไปฝังเข็มที่ชุมแสงก่อน
เดินได้ก่อนก็เลยร้องเพลงที่ร้องได้เนี่ย
ก็เลยมาร้องขายยำมะม่วงด้วยครับผม

ผมตอบรับดีมากครับทุกจังหวัดครับผม
นี่ผลตอบรับดีมากทุกจังหวัดนะครับ
พร้อมที่จะเขาเรียกเชิญตัว
เชิญตัวไปขับร้องให้ที่ตามตลาดนะครับ
พี่สมัยบอกว่าหากผ่านไปที่ตลาดสดอาเค

แล้วก็จะเริ่มขายตั้งแต่เช้าตรู่แบบนี้

จนถึงเวลาหนึ่งทุ่มของทุกวันขยันมาก
ขยันจริง นะ เออคือนอกจากเสียงไพเราะซึ่งเป็นกลยุทธ์ในการขายแล้ว เกิน สิบสอง ชั่วโมงค่ะ
เขายังขยันด้วยแล้วก็ที่ สำคัญ สินค้าของเขาก็อร่อยด้วยนะครับใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องเตรียมของเตรียมเสียงนะคะ
นี่ไปทัวร์รอบโลกกันแล้วคุณ